ช่วงนี้มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายถึงเย็น
เมื่อวานนี้ก็คือเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิด

ในเขตเทศบาลเมืองสุไงโกลกจังหวัดนราธิวาสนะคะ
เจ้าหน้าที่คาดการณ์เบื้องต้นว่าน่าจะเป็นฝีมือ

ส่วนเหตุการณ์เมื่อวานนี้มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสิบสามคน
กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพกลุ่มคนร้าย
ไว้ได้ในบางช่วงของการปฏิบัติการ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์บางส่วนนะคะ
ของเหตุรอบวางระเบิดรถจักรยานยนต์บอมสามจุด
โดยมีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ที่ซุกซ่อนระเบิดมาจอดไว้ที่หน้าร้านพิเชษ

ริมถนนประชาวิวัฒน์ในจังหวัดนราธิวาส

คนร้ายเดินข้ามถนนไปซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคัน
ซึ่งอำพรางตัวด้วยการสวมเสื้อกันฝนแล้วก็ขับหลบหนีไป
ส่วนอีกสองจุดเป็นการก่อเหตุลักษณะเดียวกันเลย
คือเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้ไล่ภาพจากกล้องวงจรปิด
ติดตั้งไว้บนเสาไฟฟ้าที่จุดเกิดเหตุทั้งสามจุด
กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพพฤติกรรมของกลุ่มคนร้าย

เหตุการณ์ร้ายครั้งนี้นะคะคนร้าย
วางระเบิดรถจักรยานยนต์บอมสามจุด

เบียนจังหวัดนราธิวาสที่คนร้ายซุกระเบิดแสวงเครื่อง
คาดว่าจะจุดชนวนระเบิดด้วยการตั้งเวลา
พบรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนนราธิวาสเหมือนกันนะคะ

และคาดว่าจุดชนวนด้วยการตั้งเวลาเหมือนกัน
จุดนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่พบรถจักรยานยนต์ที่ซุกซ่อนระเบิด
แต่คาดว่าเป็นการจุดชนวนด้วยการตั้งเวลา
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็รวบรวมภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกไว้ได้
เอาไปเปรียบเทียบกับบุคคลในแฟมคดีความมั่นคงค้างเก่า
เพื่อเป็นแนวทางในการสืบสวน
เบื้องต้นเชื่อว่าเป็นฝีมือของกลุ่มผู้ที่ไม่หวังดี
ต้องการสร้างสถานการณ์นะคะในช่วงของการจัดงานอาหารจานเด็ด
ส่วนผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้มีทั้งหมด สิบสาม คนค่ะ